คุณผู้ชมครับที่ชนบุรีนะครับรถสิบล้อ
นะครับพุ่งชนท้ายรถสองแถวปั้งก็ให้
คนที่ตกลงมาสองคนเป็นผู้สูงอายุครับนิดเดียว
เห็นไหมว่านิดเดียว ชนเขาเสร็จปั๊บ ปั้งคุณผู้ชมนะฮะ
มีคนแก่สองคนได้รับบาดเจ็บแต่คนนึงตกมาที่พื้น ค่ะ
ไอ้รถบรรทุกทำไงอะ เออรถบรรทุกทำไง อ๋อริมฟุตบาทตรงหน้านะ
รถบรรทุกขยับมันจะไปต่อ แล้ว ถ้าสมมุติว่าผู้สูงอายุท่านนั้น โอ้ ย
ไม่ขยับหลบดูจังหวะนี้อะไรจะเกิดขึ้นคุณผู้ชมมันถอยแล้วถอยแล้ว
เอาชนเขาแล้วนี่หว่าจะไปต่อแล้ว ดูนะดูนะ ดู นะ เอายังไป โอ้ยโอ้ย โอ้ย
ล้อหลัง เกือบทับไป ถ้าไม่พลิกตัวนะ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
โอ้โหรถสิบล้อไปแนบเลยเหตุการณ์นี้นะครับระทึกจริงจริงเกิดขึ้นที่ถนน
ถนนสายเศรษฐกิจฮะชนบุรีบ้านบึงตะบนหนองรีอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีครับ
สิบโมงเช้าได้ยี่สิบกันยายนที่ผ่านมาไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
เจอรถสองแถวสีเหลืองสายชนบุรีหนองรีฮะถูกชนท้ายพังเสียหาย
กระจกบานหน้าเนี่ยแตกเลยโดนชนข้างหลังนะแต่กระจกหน้าแตก
คิดดูแล้วกันว่ามันชนแรงแค่ไหนใกล้กันนะครับรถบรรทุกสิบล้อ
เป็นฮีโน่นะทะเบียนปฐุมธานีในสภาพกันชนหน้าเนี่ยหลุด
กระจกฝั่งซ้ายเนี่ยแตกส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นผู้ชายสูงอายุ
กับผู้หญิงสูงอายุสองคนครับได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล สอบถามนายชัยยะรัตไซแก้วอายุ เจ็ดสิบ ปี
คนขับรถบรรทุกเล่าบอกว่าเขาเนี่ยขับรถมาถึงจุดเกิดเหตุ
มันเบรกไม่อยู่ เบรกไม่อยู่ก็พยายามจะบังคับรถเข้าข้างทาง อืม
แต่บังคับรถไม่ได้อีกก็เลยพุ่งชนท้ายรถสองแถวไปนะครับ
แล้วทำไมไม่หยุดอะจะไปไหนต่อ ส่วนนายบุญชัยต้นมงคลวัฒนาอายุหกสิบเก้าปี
คนขับรถสองแถวเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุผมก็จอดรถรับผู้โดยสารสองคนนะนะ
แต่จู่รถบรรทุกมาชนโป้งปั้งเลย
ตำรวจตั้งข้อหาคนขับรถสิบล้อฐานขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ

เอาล่ะเมื่อกี้ที่พูดมาเนี่ยเล่ามาเนี่ย
ก็พยายามจะบอกว่าเบรกใช้งานไม่ได้ใช่ไหม
แล้วเมาป่ะเออแล้วเมาป่ะ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวถ้าตรวจพบปริมาณแอลกอฮอลเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
เดี๋ยวจะแจ้งก็หาเมาแล้วขับต่อไปครับ